มันเป็นประเด็นเพราะว่าคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าไม่ใช่รัฐบาลชุดนี้ไม่ใช่รัฐบาลทหารเนี่ยจะมีการอนุมัติงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์เยอะขนาดนี้ไหมอะไรแบบนี้นะคะเป็นสิ่งที่คนก็ตั้งข้อสังเกต ผู้สื่อข่าวเองก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ไปถามรัฐบาลอยู่บ่อยครั้งทีนี้ก็ลองมาดูกันหน่อยว่ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยมีการอนุมัติครับ ครับ
งบประมาณในการจะซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ไปมากน้อยขนาดไหนแล้วนะคะ ทำไมต้อง สิบหก เครื่องหนึ่งฝูง สิบหก เครื่อง เพื่อใช้เคลื่อนย้ายกำลัง ราบ หนึ่ง กองร้อย ไป สู่พื้นที่ปฏิบัติ การ รัฐบาลภายใต้ การบริหารของคณะ รักษาความสงบแห่ง ชาติยังคงให้ความสำคัญกับการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์เพื่อมาเสริมแสนยานุภาพให้กับกองทัพอย่างต่อเนื่อง
เป็นงบ หกพันสาม ปีให้กับกองทัพอากาศจัดซื้อเครื่องบินฝึกซ้อมขับไล่ข้าศึกจากประเทศเกาหลีใต้
ขณะที่ระยะที่สามเตรียมจัดซื้ออีกสี่ลำตามแผนที่วางไว้
เชื่อว่าทั้งหมดจะได้รับการอนุมัติภายใต้รัฐบาลชุดนี้
ส่วนอีก หก ลำจะซื้อในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพัน
มูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทจากประเทศจีนอย่างเงียบๆจากการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบแปดเมษายนที่ผ่าน มา คณะ รัฐมนตรี ก็ได้มีมติ ถอน เรื่องน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เรื่องดินแดงซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่อ